เอกกันบ้างดีกว่าค่ะคือต้องบอกว่านางเอกเดี๋ยวนี้นะ
เขารับบทเจ้าแม่เจ้าแม่อะไรเจ้าแม่ดันค่ะ
ดันคนสนิทเข้าสู่วงการบันเทิงเออต้องบอกว่ามีหลายคู่เลยนะคุณผู้ชมค่ะ
คู่แรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือพี่อ้ำพี่เอคุณผู้ชม
มีอ้ำที่ไหนมีเอที่นั่นมีเอที่ไหนมีอ้ำที่นั่น ล่าสุดพี่อ้ำรับบทเป็น ผู้จัดการให้กับพี่เอสุภาชัยจ้า สุดๆไปเลย ค่ะ
คือต้องบอกว่าหลังมาเนี้ยนะพี่เอเนี่ยนางอัพลุคสวยเนอะสวยประหนึ่งดาราท่านหนึ่งเลยอะ
จนตอนนี้ค่ะประกาศตัวเป็นเทคในสังกัดพี่อ้ำแล้วนะคะ
คือจากที่พี่เอเนี่ยเคยดูแลพี่อ้ำตอนนี้พี่อ้ำก็ต้องมาดูแลพี่น้องเอแล้ว
ที่เรียกพี่น้องเอเนี่ยเพราะพี่เอเขาอยากให้เรียกแบบนี้ต่อไปนี้ต้องเรียกว่าพี่น้องเอ
อ่าเรื่องสกิลการเป็นดาราท่านหนึ่งของพี่เอนี่โอ้โหไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเลยอะ
เรียกว่าเจนเวทีเอามากจะโพสต์ท่าสู้กล้องหรือจะเป็นการให้สัมภาษณ์สอบผ่านแบบชิล
เรื่องหน้ากล้องไม่เป็นกังวลเลยล่ะค่ะแต่เรื่องค่าตัวพี่น้องเอกบอกว่าหนักอกหนักใจเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
อะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันสักนิดนึงค่ะ

เสน่ห์แล้วก็จุดขายของยายหนิงเนี่ยนะ
เจ๊ดันอย่าง แม่ชมเนี่ย บอกว่า คือ ความเป็น ธรรมชาติก็เนี่ย พอเธอมาใน ครัวเล็กเลยนะเนี่ย
นะให้ใครไปบีบสคริปต์นะกับยายหนิงนี่
อย่าฝันเลยไม่พูดตามสคริปต์นะ

เน้นความแบบว่าสมจริงเรียวล้วนจ้ะ
ไม่ให้ใครบีบแล้วเราทำไม่เป็น
บีบแล้วทำไม่ได้ เราก็เป็นตัวของเรานี่แหละ
ก็เราอยากทำในสิ่งที่เรา
รักอะ เขารัก
การปลูกข้าว
เราก็เคยเห็นแต่ในกองโฆษณาเนอะ

ตอนนี้มาเออมันมาถึงจุดนี้ได้ไงอะไรอย่างนี้ก็งงอยู่
ไงอย่ากวนแม่มากโดนศอกเขาให้
ปิดท้ายกันที่คู่ของแม่แพมนวลนง
เด็กปั้นของน้องแพนเค้กเขมมะนิด

แม่แพมนี่นะก็มีครัวเหมือนกันนะจ๊ะ
น้ำผลไม้ให้ลูกสาวก่อนไปทำงานอะไรอย่างนี้
อาหารแบบคลีนเฮลตี้สุขภาพจัดมาเต็มที่เลย
ทั้งงานครัวงานหน้ากล้องสอบผ่านฉลุยแบบสิบ สิบ สิบเลยค่ะ
แล้วจริตการเมาส์หลานนะคะบอกแม่เมาส์เก่งมาก
เป็นลูกสาวของคุณพัตเตอร์น้องชายคุณแพนเค้กนะคะ
เอาดีคือจังหวะโบ๊ะบะได้มาก
นักปั้นอย่างแพนเค้กบอกเลยว่ายกมือให้เลย

ย่าคุณย่าเออนะคะไม่เหมือนได้ยังไง

ใครที่ชื่นชอบเรื่องของสุขภาพนะดูกันได้
โดยเฉพาะน้ำผักปั่นบ้านนี้ก็ทำอร่อยนะสูตรเขา